มาว่ากันด้วยเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
เราก็นำนโยบายของผู้ลงสมัครแต่ละท่านมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
จะได้นำไปประกอบการตัดสินใจว่าจะเลือกใครดี
วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวของคุณสกลทีพัทยกุล
ประเด็นแรกที่ทีมข่าวของเราถามอะค่ะถามว่าเอ๊ะมันจะเป็นการตัดคะแนนกันเองหรือเปล่า

ฐานเสียงเดียวกันกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

ไม่ได้คิดว่าเป็นการแข่งขันกับใครค่ะ
สิ่งสำคัญคือแข่งกับตัวเองมากกว่า
คือจะทำยังไงดีเปิดตัวในระยะเวลาอันสั้น
ให้คนกรุงเทพเห็นศักยภาพให้ได้
เรื่องฐานคะแนนเนี่ยนะคะก็บอกว่า
มันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าฐานเสียงเนี่ยมันก็ทับซ้อนกันอยู่บ้าง
แต่ก็เชื่อว่าสำหรับคนกรุงเทพการเลือกตั้ง

การเลือกตั้งผู้ว่าการเลือกตั้งระดับชาติ
คนกรุงเทพจะมีวิธีการอะไรที่
จะดูว่าอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็จะตัดสินใจแบบนั้น
ครั้งนี้ก็คิดเหมือนกันว่าหน้าที่สำคัญของตัวเองตอนนี้ก็คือ
ให้มีเอกลักษณ์อะ ให้คนเห็นศักยภาพการทำงานที่แบบครับ
หลายคนเคยเห็นตอนทำงานสไตล์การทำงานเนี่ยก็น่าจะรู้
น่าจะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณสกลทีทำอยู่มันคืออะไร
ก็หวังว่าจะถูกใจคนกรุงเทพนะคะ
คุณสกลทีบอกว่าเขาดีใจนะที่วลีว่าทำทันที
สิ่งที่เขาหาเสียงเนี่ยคนแชร์ต่อกันเยอะ
คนพูดถึงกันเยอะในโลกโซเชียลก็พูดถึงกันเยอะ
คำว่าทำทันทีเนี่ยค่ะก็จะทำทันทีจริง
ทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายไม่ใช่เป็นแค่คำพูด
หรือว่าคำในการหาเสียงครับถ้าได้เป็นผู้ว่าแล้ว
ไม่ทำทันทีประชาชนมาทวงสัญญาได้เลยนะ
เพราะเขาจะทำทันทีครับนี่ค่ะ
นี่เป็นอดีตรองผู้ว่ากอทม ของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
อดีตผู้ว่ากอทมซึ่งก็ลงชิงตำแหน่งในครั้งนี้กันทั้งคู่เลย